ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายกันต่อค่ะ
ทนายหนุ่มอายุสามสิบสองปีเท่านั้นแหละค่ะ
มีคนโทรมาบอกว่าจะขอปรึกษาเรื่องของคดีความ

ทนายก็มีการตอบรับแล้วก็มีการนัดแนะกันไป

มีคนร้ายสองคนมาประกบด้านข้างเลย
แล้วถามว่าใช่ทนายอนุชิตใช่ไหม
หลังจากที่ทนายอนุชิตตอบรับไปว่าใช่
สิ้นเสียงคำว่าใช่เท่านั้นแหละค่ะ
กระสุนปืนสองนัดจ่อยิงไปที่ทนายอนุชิต
จนกระทั่งเสียชีวิตคาที่นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณริมถนนแม่กก
ในพื้นที่หมู่สามตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพรถเก๋งคันนี้

ยังเปิดไฟขอทางกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ
ผู้ตายก็คือนายอนุชิตอาจออายุสามสิบสองปี

ถูกยิงหนึ่งนัดบริเวณลำคอกระสุนเนี่ย
ฝังในเสียชีวิตคาที่
ทีนี้จากการสอบสวนเพื่อนของผู้ตายทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุมีโทรศัพท์ปลายสายเนี่ย

อ้างบอกว่าจะขอปรึกษาเรื่องของคดีความ
คุณอนุชิตก็เลยชวนเพื่อนรุ่นน้องเนี่ย

ลูกความเนี่ยก็คือคนที่จะมาปรึกษาเรื่องคดีความเนี่ย

แต่พอขับรถไปบริเวณจุดที่มีการนัดหมายกัน

อนุชิตก็เลยโทรไปถามปลายสายลูกความอะ

หลังจากนั้นไม่นานมีคนร้ายเป็นชายสองคนค่ะ

พร้อมกับถามว่าอนุชิตหรือเปล่า

อนุชิตตอบกลับไปว่าใช่

คนร้ายชักปืนยิงใส่ทันที
จากนั้นก็เร่งเครื่องหลบหนีไป
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนผู้ตาย
ตำรวจก็มีการไปสอบปากคำเพื่อนผู้ตาย

ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย

ที่สำนักทนายความของผู้ตาย

ตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้ง
กับลูกความในคดียาเสพติด

เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนแล้วก็สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปพร้อมกู้ภัย

พอไปถึงจุดเกิดเหตุห้องนี้อยู่ชั้นสี่ค่ะ
เข้าไปเนี่ยไปเจอศพของนางสอนศรีคงมีอายุสี่สิบสองปี
เป็นครูปหกโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ใกล้กับโซฟา
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมที่ใบหน้าฝั่งขวาหนึ่งนัด
ลำตัวหนึ่งนัดขาขวาหนึ่งนัดข้อมือซ้ายอีกหนึ่งนัด
คือผู้หญิงคนนี้ที่เป็นครูเนี่ยถูกยิงไปสี่นัด
ใกล้กันค่ะพบศพของดาบตำรวจบรรจงคงมี
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเมืองกระบี่ซึ่งเป็นสามี
ตรวจสอบพบบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเดียวกันเลย

ข้างศพของดาบตำรวจบรรจงพบอาวุธปืนพกสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่นะคะ
จากการสอบสวนค่ะคืนวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนที่อยู่ห้องใกล้ใกล้กันเขาได้ยินเสียงคล้าย
ปืนดังขึ้นสามถึงสี่นัดแต่ไม่มีใครสนใจ
คิดว่าเป็นเสียงประทัดกระทั่งช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
ครูเพื่อนของฝั่งผู้หญิงเนี่ยฝั่งภรรยาเนี่ยอยู่ในโรงเรียน
เขาแปลกใจอ้าวทำไมนางสอนศรีไม่เห็นมาสอนตามปกติ
โทรไปติดต่อไม่ได้ก็คือติดแต่ไม่มีคนรับสาย
ก็เลยสงสัยแล้วเดินทางมาตามที่ห้องพัก
ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับเอ้าโทรหาฝั่งผู้หญิงไม่ได้
ลองโทรหาฝั่งผู้ชายซิโทรไปที่ฝั่งของสามี
ติดต่อไม่ได้เหมือนกันค่ะก็เลยตัดสินใจ
ไปบอกคนที่อยู่ด้านล่างที่ดูแลจุดนี้แฟลต์ตำรวจเนี่ย
ขอกุญแจสำรองหน่อยเปิดประตูห้องเข้าไป
พบว่าเป็นศพแล้วทั้งคู่และนอนใกล้กันด้วย

แต่อาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวหรือเปล่า
จนเกิดการทะเลาะอย่างรุนแรงแล้ว
อย่างละเอียดค่ะ ฟังเสียงตำรวจค่ะ ครั้งนี้นะครับ ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตเองก็เป็นคนดีนะครับ
ที่เท่าที่ทราบนะครับมีความประพฤติดีนะครับ
เป็นคนรักครอบครัวนะครับนะก็อาจจะมีปากเสียงกันนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
เบื้องต้นก็จะให้ทางภาคส่วนเนี่ยรวบรวมหลักฐาน

ต่อมาครอบครัวนำศพของดาบตำรวจบรรจงและภรรยาก็คือนางสอนศรีไปตั้งบำเพ็ญกุศลด้วยกันนะคะ

ท่ามกลางญาติพี่น้องเพื่อนข้าราชการตำรวจและครู
รวมถึงเด็กนักเรียนในโรงเรียนอนุบาลกระบี่กว่าห้าร้อยคนมาร่วมพิธีด้วยความโศกเศร้าค่ะ